อีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องที่น่าภูมิใจนะคะเป็นเรื่องของงานหัตถกรรมจักสานอย่างฉลอมเครื่องเงินค่ะ
ผลงานจะสวยงามขนาดไหนไปดูค่ะ
นี่เลยนี่เลยพาคุณผู้ชมไปถึงที่ที่เขาผลิตเลยนะคะ
นั่นก็คือบ้านเครื่องเงินประดาพรค่ะ ตั้งอยู่ที่เลขที่ สามศูนย์เก้า หมู่ สิบเอ็ด ถนนพนมพนารักษ์ อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม

เข้าไปก็จะเห็นบรรยากาศแบบนี้เขาก็จะมีตู้เครื่องเงินมากมายนะคะ
ว่ากันว่าที่นี่เนี่ยเป็นร้านผลิตเครื่องเงินคุณภาพดีและมีชื่อเสียงระดับประเทศเลยทีเดียว
เจ้าของร้านคือคุณนรมนทรใจอายุสี่สิบสี่ปีนะคะ
เธอบอกว่าได้ทำธุรกิจเครื่องเงินมายาวนานกว่า ยี่สิบ ปีค่ะ
ซึ่งเมื่อไม่นานมานี้นะคะเธอก็ได้ผลิตเครื่องเงิน
ที่ทำเป็นผลงานต่างไม่ว่าจะเป็นฉลอม

สวยงามเนอะ งานละเอียดมากๆเลยจริงๆปกติเราจะเห็นเป็นเอ่อเป็นไม้ไผ่ถูกไหมคะที่มาจากส สวย
แต่ว่านี่เป็นที่ระลึกไงก็ทำเป็นแบบลักษณะเป็นเครื่องเงินเก็บไว้ได้นะคะ
โดยเดิมทีเนี่ยทางร้านมีการทำเครื่องเงินในรูปแบบดั้งเดิมเป็นสร้อยคอเป็นต่างหูก็ว่ากันไป
แต่เมื่อสมัยเปลี่ยนไปทางร้านก็เลยพัฒนาแล้วก็ทำเครื่องเงินในรูปแบบต่าง
เพื่อให้มันตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ให้น่าสนใจมากขึ้นไม่ใช่แค่ไปใช้เป็นเครื่องประดับเท่านั้น
อย่างฉลอมเครื่องเงินเนี่ยนะคะทางร้านก็นำมาภูมิปัญญาชาวบ้านอย่างฉลอมไม้ที่ใส่ผลไม้
ที่เราคุ้นตานี่แหละเอามาทำโดยการใช้เงินมาสาน
สวยงามมากนี่ดูขั้นตอนเขาต้องประณิตบรรจงวิจิตจริงนะคะ
ซึ่งทางร้านนะคะบอกว่านอกจากฉลอมที่เห็นนี้แล้วเนาะยังมีมาลัยกรอะ
ใช่เมื่อกี้เห็น ที่เอาไว้คล้องข้อมือ
แต่ว่างานนี้เขาก็เอามาคล้องกับฉลอมด้วยสวยงามมากจริงนะคะ
ถือว่าเป็นผลงานที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยแล้วก็ทางร้านด้วย
สวยงามมากดูมีมูลค่าเพิ่ม
น่าซื้อเก็บแล้วตอนนี้ก็มีคนสั่งจองเยอะมากทั้งลูกค้าในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ
ไม่ได้ดีใจที่ว่าทำยอดขายได้อย่างเดียวเท่านั้นแต่ว่าดีใจที่ผลงานฝีมือของคนไทยเนี่ย
มีชื่อเสียงระดับโลกนะคะ
ดังนั้นถ้าท่านใดสนอกสนใจเครื่องเงินสวยแบบนี้นะคะ
ก็แวะเวียนไปดูไปสั่งซื้อได้ที่บ้านเครื่องเงินประดาพรจังหวัดนครพนมนะคะ
ทางร้านก็ให้เบอร์เรามาแล้วนะ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด แปด ห้า หนึ่ง เจ็ด
แต่เชื่อว่าที่นครพนมยังมีอีกหลายร้าน
แวะเวียนไปดูนะคะแต่ละร้านก็มีช่างฝีมือสวยงามมากมาย
แล้วเงินราคาก็ไม่ได้สูงมากก็จับต้องได้
ก็ถ้าตามความเชื่อก็ตามชื่อมีเงินมีทอง
ชะลอเก็บเงินเก็บทอง ประมาณนั้น
จริงถ้าพูดถึงเรื่องของเครื่องเงินหลายคนจะนึกถึงทางเหนือ
ทางเชียงใหม่ใช่ไหมที่ที่เขาทำเครื่องเงินหรืออะไรอย่างนี้
แต่ว่าไม่รู้ว่าที่เนี่ยที่นครพนมอะก็มีเครื่องเงินที่ขึ้นชื่อแล้วสวยมากเลยเนาะ สวยออกแบบ
มาหลากหลายรูปแบบ มาลัยกรมากเลยอะ ความแบบละเอียดประณีตมากอะ
ดอกรักมาร้อยเป็นกำไรสวยก็มีเหมือนกันนะคะ

อีสานเหนือเขาก็จะมีเครื่องประดับเงินเยอะแยะมากมายครับ